ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตก
บางจุดจะมีน้ำท่วมขังเป็นแอ่งใช่ไหมฮะ
รถสิบล้อคันนี้บรรทุกเศษเหล็กมาเต็มคันเลยพี่มิ้ว คุณผู้ชม ค่ะ
หลบแอ่งน้ำเสียหลักฮะไปฟาดเสาไฟ
แล้วรถเนี่ยเอียงตะแคงพลิกคว่ำลงไป
หัวรถด้านหน้าเนี่ยจุ่มลงไปที่น้ำแล้วคนขับติดคาอยู่ตรงนั้นฮะลองดูครับ

ค่อนข้างยากฮะนี่คือสภาพตอนแรกที่ไปเจอนะฮะ

เขาบอกว่าหลายชั่วโมงเลยครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือนายอภิวัฒน์อายุ
นี่คือโชเฟอร์คนขับรถสิบล้อที่บรรทุกเศษเหล็กมาเต็มคัน

พยายามหักหลบแล้วฝนตกด้วยก่อนหน้านั้น
พอหลบปั๊บไปฟาดเสาไฟแล้วรถเอียงไปคว่ำ
บริเวณคลองตรงจุดนี้

ติดคาอยู่แบบนี้เลยพี่มิ้วคุณผู้ชมนานสองนานเลยฮะ
ถนนสายดอนศรีนนท์แหลมประดู่ครับ
พื้นที่บ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซาขยับตัวยากด้วย
ขาติดอยู่มีแค่ครึ่งบนที่โผล่พ้นน้ำออกมา

เริ่มอิดโรยแล้วเจ้าหน้าที่พอมาถึงปั๊บ
ต่อสายน้ำเกลือเลยจะเห็นสายใสๆฮะต่อสายน้ำ เกลือไว้ก่อนเลยครับ ค่ะ
กู้ภัยมาถึงเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมา

รถมันจมอยู่ในน้ำเดี๋ยวอันตราย
ตัดสินใจครับประสานรถยกรถเครน

พอเห็นจุดโอเคขาติดอยู่ตรงนี้
ค่อยตัดอุปกรณ์และนำตัวออกมาได้

และฝนยังตกอยู่ด้วยนะนั่นน่ะถนนยังเปียกอยู่เลยครับ
นำคนเจ็บก็คือโชเฟอร์รถสิบล้อส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดครับตำรวจสภบ้านโพเนี่ยนะฮะเข้าไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุเพิ่มเติม
หลังจากที่รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
แล้วก็มีคนติดคาอยู่ในรถด้วย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำนายคุณเม็ดอูอายุ สี่สิบแปด ปีครับ
เป็นคนเมียนมามาด้วยกันกับคนขับรถสิบล้อนั่นแหละ
บอกว่าพวกเขาพากันมาจากพระประแดงสมุทรปราการ
จะเอาเศษเหล็กซึ่งอยู่ท้ายรถเต็มคันเลย
ไปส่งที่อุตสาหกรรมเกตเวย์ที่นิคมแห่งนั้นที่แปลงยาวฉะเชิงเทรา
แล้วฝนก็ตกตลอดเลยพอมาถึงตรงนี้มันเป็นทางโค้งแล้วมีแอ่งน้ำ
พยายามหลบรถเสียหลักคุมไม่อยู่ไปเฉียวฟาดกับเสาไฟ
แล้วก็ไปตกคว่ำลงไปในบ่อน้ำแบบนี้
ฮะ รถมันหมุนหรือยัง ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเหมือนงูนั่นแหละครับ อ๋อแล้วก็ลงไปเลยหรือชนเสาไฟก่อน ชน นิดนึงแล้วก็ ลงเลยครับ ตำรวจ
เดี๋ยวจะไปสอบปากคำโชเฟอร์รถสิบล้อ
คนที่บาดเจ็บเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
จะได้รู้แล้วก็จะได้แก้ไขป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกครับ